คุณผู้ชมคะเช้านี้ค่ะเราขอสร้างแรงบันดาลใจดีกว่านะคะ
สำหรับคนที่อยากจะลดความอ้วนลดน้ำหนักนั่นเองนะคะ
จะเห็นว่าเธอเนี่ยช่วงนี้ออกกำลังกายหนักมากเหมือนกันนะคะ
เล่นทั้งกระชับทั้งแขนกระชับทั้งขานะคะ

เป็นภาพจำของดิฉันตั้งแต่เด็กว่าเป็นพิธีกรมากฝีมือร่างอวบหน่อย

คุณบอกเลยว่าบริหารร่างกายทุกสัดส่วนจริงนะคะ
ซึ่งก็เห็นกันมาตลอดแล้วว่าเอกลักษณ์ของพี่หนูแหม่มอย่างที่คุณบอก ก็เห็นกันมานานก็เป็นลักษณะแบบเจ้าเนื้อ น่ารักนะคะแต่ว่าพักหลังมานี้ค่ะเจ้าตัวเอาจริงจังนะกับการดูแลสุขภาพมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องรูปร่างค่ะใครที่อยากมีหุ่นสวยสุขภาพดี อืมค่ะ
งานนี้คุณหนูแหม่มนะคะก็บอกมาว่าไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
แค่ใช้ใจของตัวเองลุกมาออกกำลังกายเท่านั้นค่ะ
แล้วก็แอบบอกไว้อีกอย่างหนึ่งนะว่านอกจากคลิปออกกำลังกายแล้วเนี่ย
พี่หนูแหม่มค่ะก็ยังแชร์เมนูอาหารสุดอร่อย
แบบกินแล้วไม่อ้วนทำกินเองได้ที่บ้านอีกด้วยล่ะค่ะ
นอกจากได้รูปร่างหน้าตาที่สวยงามแล้วนะคะก็ยังได้เรื่องของสุขภาพด้วย
คุณสังเกตได้ชัดเลยนะว่ารูปร่างพี่หนุ่มแหม่มนี่ผอมเล็กลงเยอะจริง คือ ใช่แล้วแบบ
คือไม่ได้บอกว่าผอมเพลียวบางเป็นแบบสแลนเดอร์เป็นนางแบบ
แต่ก็ถือว่าเธอทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ
อาหารนี่ก็เปลี่ยนจากทอดก็เป็นนงเป็นนึ่งอะไรกันว่าไป
หรือว่าทอดก็เป็นน้ำมันน้อยแบบนี้นะคะกินโปงกินปลากินผักด้วย
อันนี้ก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงกันไปนะคะ
แต่ว่าบอกนิดนึงละกันพี่หนุ่มแหม่มเนี่ยไม่ได้มาออกคาริโอแบบจริงแบบว่าหนักเลยนะ
เริ่มเล่นจากการเล่นโยคะก่อนโดยที่มีผู้เชี่ยวชาญนะคะ
ในการดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะนี่ต้องฝากไว้นิดหนึ่งแล้วกันค่ะ ค่ะ